คุณผู้ชมคะช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องบอกว่าสะเทือนใจธาตุแมวนะคะ
แล้วก็เล่าเรื่องถึงภารกิจที่ต้องเข้าไปช่วยชีวิตแมวสี่สิบกว่าตัว
เพราะว่าค่อนข้างใหญ่เปิดเป็นคาเฟ่แล้วก็เปิดเป็นโรงแรมด้วยนะคะคาเฟ่นี้
ชื่อว่า Venice Cat Corner ค่ะ คือผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อทันอินเสรีรวมไทยบึงกลุ่มรามอินทราเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเอาจิตอาสาเนี่ยไปช่วยเหลือแมวกว่า สี่สิบ ชีวิต
ก็โพสต์ทั้งคลิปทั้งรูปภาพแล้วก็เล่าภารกิจให้ฟังเลยค่ะว่า
เขาได้รับการร้องเรียนมาว่ามีการทารุณกรรมแมวที่รับเลี้ยงไว้

คือคาเฟ่แมวก็คือสถานที่ที่คุณจะมากินข้าวกินขนม

บางคนอาจจะแบบอยากเลี้ยงแมวแต่ที่บ้านไม่สะดวกจะเลี้ยงก็มาเล่นกับแมวที่นี่

ใช่ส่วนที่เป็นโรงแรมก็คือเอาแมวมาฝากได้ฝากเลี้ยงแบบนั้นนะคะ
แต่คาเฟ่แห่งเนี้ยปิดไปแล้ว ใช่
เจ้าของเป็นสัตวแพทย์ โดนคดีช่อโกงถูกจับกลุ่มหรือว่าหนีไปนี่แหละใช่ไหม ถูก
ใช่ค่ะปิดไปเมื่อสามเมษายน แต่ชาวบ้านแจ้งกับคนที่ไปช่วยบอกว่า
โอ้โหแมวมันติดอยู่ข้างในเต็มเลยนะ สี่สิบกว่าชีวิตนะคะแล้วก็โอ้โห
ต้องบอกว่าความเป็นอยู่มันน่าสงสารมากคุณผู้ชมครับคือเจ้าของเนี่ยนะคะ
นอกจากทารุณกรรมแมวแล้วนะแอบเพาะพันธุ์แมวสายพันธุ์ใหม่เพื่อการค้าด้วยอะ ฮะ
เออแล้วคือเจ้าของเป็นสัตวแพทย์ไงคะ
คือเขามีความรู้แต่เอาความรู้มาใช้ในทางที่ผิดนะคะ ถูกต้อง เพราะพันแมวขาย
อ่าโดนจับดำเนินคดีข้อหาช่อโกงเราเห็นข่าวนี้ก็ติดต่อไปพูดคุยกับนายทันอิน
จิระเปรมธนิกเลยนะคะเขาเป็นอดีตผู้สมัครสอสอพักเสรีรวมไทย
คนที่เข้าไปช่วยแมวนี่แหละครับเขาเล่าว่าสิบสองเมษายนค่ะ
ได้รับแจ้งมาจากลูกน้องของสัตวแพทย์เจ้าของคาเฟ่บอกว่าให้มาช่วยเหลือแมวหน่อย
มีหลายสิบชีวิตเลยมันถูกขังแล้วก็ถูกทารุณกรรมอยู่บนชั้นสามของคาเฟ่
พอเข้าไปนะต่อให้ไม่ใช่ธาตุแมวก็สะเทือนใจคุณผู้ชม
ภาพที่เขาเห็นเนี่ยแมวหลากหลายสายพันธุ์เมื่อสักครู่นี้
มีสก๊อตติชโฟลด์มีเปอร์เซียนี่สฟิงค์มีสฟิงค์อยู่หลายตัวเหมือนกันนะคะ สายพันธุ์ราคาแพงนะที่ฉันพูดมาเนี่ยนะ
ตัวเนี่ยเป็นหลักหมื่นหมดเลย สฟิงค์นี่มันจะเป็นแบบที่ไม่มีขนใช่ไหม ใช่ค่ะสฟิงค์
เป็นแมวพันธุ์ที่หนังเหี่ยวเหี่ยวแล้วไม่มีขน อ่า อ่า
เขาบอกว่าสภาพแต่ละสายพันธุ์เนี่ยนะน่าเวทนามากครับ
แมวเกือบทุกตัวป่วยติดเชื้อไวรัสหวัดแมวตัวก็แคระแกรน
บางตัวอย่างที่เห็นภาพตาบอดนะคะอยู่ในพื้นที่แออัด
คือห้องเนี่ยปิดทึบไม่มีอากาศถ่ายเทไม่มีแสงสว่างลอดเข้ามาเลย
สภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ยเสี่ยงทำให้แมวพิการได้นะคะ และทั้งหมดนี้คือการกระทำของคนที่เรียกตัวเองแล้วมีใบบอกว่าตัวเองเป็นสัตวแพทย์อะค่ะ
คือเอาความรู้ของตัวเองมาหาผลประโยชน์กับแมวเหล่านี้ สร้างชื่อเสียงด้วยการเพาะพันธุ์แมวสายประหลาดเพื่อจำหน่ายที่เรียกว่า
สฟิงค์จิ๋วอืมคือสฟิงค์คือแมวตัวเนี้ยไซส์มันก็จะเท่าแมวธรรมดาปกติทั่วไป อ่า
เขาเอาไปเพาะให้เกิดเป็นสฟิงค์จิ๋ว แล้วรู้ไหมว่ากว่าที่จะได้แมวไอ้สายพันธุ์ใหม่ที่เพาะออกมา ให้ตัวมันเล็กไปอีก
กว่าจะได้สฟิงค์จิ๋วตัวนึงเนี่ย มันแลกกับชีวิตแมวเป็นร้อยชีวิตนะคะ กว่าจะได้สายพันธุ์นี้ออกมาหนึ่งตัว
แช่เย็นในตู้เย็นจำนวนมากเลยฝากไปถึงบุคคลที่อยู่ในวงการนี้นะคะ
ใครทำแบบนี้อยู่ขอร้องหยุดเถอะ
ทางพี่ที่เป็นผู้เสียหายอันดับหนึ่งและเจ้าของตึกเข้าไปในเข้าไปในสถานที่นี้เข้าไปดูแบบ ลงลึกครั้งแรก
สิ่งที่เขาเจอก็คืออะห้องชั้นสามมีการเพาะแมวแบบอยู่เป็นห้องห้องแล้วก็มีแมวที่พิกลพิการถูกขังลืมไว้ในนั้น
ก็พวกที่มีการซ้ำซ้อนทั้งหลายนี่แหละครับคือถูกขังลืมไว้ในนั้นเลย
แล้วก็พอเขาเปิดตู้เย็นออกมาที่เป็นจะเป็นตู้เย็นที่ถูกมัดไว้นะครับ
พอเปิดออกมาก็คือเจอศพแมวห่ออยู่ในถุงยา แช่ไว้ในช่องฟรีซบ้างช่องธรรมดาบ้าง
แล้วคือมันคือภาพที่สลดหดหู่ครับแล้วสำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงสัตว์เลยมันคือช็อกเลย
ภาพแรกที่ผมจำติดตาเลยก็คือมีแมวตัวที่ตาบอดขี้หูตันจนนี่แหละครับเสียการทรงตัวเนี่ยยืนยืนตากแดดหน้าหน้าติดกระจกเลย
แล้วแมวไต่อะมดโทษครับมดไต่ขึ้นเต็มตัวแมว แล้วคือแบบเขาเขาอยู่ในอาการที่ผมดูแล้วมันไม่ไหวอะตัวนี้ไม่ไหวละ
ก็ตัวนี้จึงเป็นตัวแรกสุดเลยที่ที่เราดึงออกมาได้
เราแค่บอกว่าคนคนนี้ที่ทำกิจการนี้อยู่เนี่ยเขามีความวิปริตอะเอาจริงเราเรามองเลยว่ามันคือวิปริตอะ
ผมอยากให้คิดถึงชีวิตสัตว์เลี้ยงพวกนี้คือผมไม่รู้ว่าว่าคุณเอาไปทำกำไรได้เท่าไหร่ จาก
จากสิ่งที่พวกคุณทำกันแต่ว่าแมวพวกนี้มีชีวิต
แล้วกว่าเขาจะเกิดตัวสมบูรณ์ตัวหนึ่งที่พวกคุณพยายามไฮบริดกันผมถามว่ามันตายกี่ตัว
อืมเอาเป็นว่าตอนนี้เขาช่วยแมวมาได้แล้วนะ ซากมงซากแมวก็เป็นหลักฐานเยอะแยะ ค่ะ
คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปดูคาเฟ่แมวแห่งนี้หน่อย
นี่ครับท่านผู้ชมครับเผื่อใครจะเคยไป
ก็ไม่มีคนอยู่หรือว่าไม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรแล้วนะเพราะว่าเขามีคนมาช่วยมาเคลียร์กันไปแล้ว
หลังร้านยังมีสิ่งของเครื่องใช้บางส่วนกองอยู่นะครับ
แล้วก็ยังสังเกตเห็นพวกกระจุกขนแมวที่มันตกอยู่ที่พื้น
ข้างในก็มีอาหารแมว

กลิ่นนี้ก็เหม็นออกมาหมดเลยนะฮะเพราะไม่มีคนทำความสะอาด ค่ะ
แมวที่ได้รับการช่วยเหลือไปนะครับตอนนี้
นายทันอินได้นำไปดูแลอยู่

เป็นตัวผู้สามตัวตัวเมียห้าตัว
ไม่รู้เพราะทำไมติดโรคติดไวรัสหรือว่าเกิดอะไร
ก็ไม่รู้ว่าเอาไปเป็นการผสมยีนอะไรหรือเปล่า

นางสาวสุพัตราเกษมพิมลพรที่เป็นผู้ดูแลแมวที่ช่วยมา
บอกว่าแมวแต่ละตัวมีสภาพผอมโซเสื่องซึม
ต้องนำมาอาบน้ำเอามาหยอดยาเอามาให้อาหาร
ต้องจัดห้องไว้ดูแลก็จัดไว้สองห้อง
สำหรับแมวที่มีขนหน้าอย่างเช่นแมวเปอร์เซียอันเนี้ย
ต้องให้ไปอยู่ห้องแอร์ ขนเยอะ ค่ะ
แมวที่มีขนสั้น โดยเฉพาะแมวสฟิงค์เนี่ย
ที่แบบขนนี่แทบไม่มีเลยเนี่ยต้องเลี้ยงในห้องที่เปิด
ให้มีอากาศธรรมชาติ แล้วก็พบด้วยว่าแมวสฟิงค์
บางตัวมีอาการแท้งลูกด้วยนะ เนื่องจากเห็นมีเลือดหยดออกมา โอ้ย
จากทางอวัยวเพศของมันตอนที่ทำความสะอาด
ซึ่งทุกตัวต้องดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไป
คือพูดถึงสฟิงซ์เนี่ยหลายคนก็จะมองว่ามันน่าเอ็นดูบางคนก็จะมองว่ามันน่าเกลียด
คือมันเหมือนแมวผีอะหลายคนเรียกแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นแมว
ไม่มีขนเป็นพันแมวไร้ขนแล้วก็ตัวหนังมันจะเหี่ยวย่น
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีแมวสายพันธุ์ที่ว่าสฟิงค์จิ๋วเนี่ยที่เขา
แต่ขามันจะสั้นมันจะโหลดต่ำกว่านี้อีกหน่อย

ใช่ค่ะมันถือเป็นแมวสายพันธุ์แปลก
ถ้ามีคนสั่งซื้อมา ก็บอกว่านำเข้ามาจากต่างประเทศ
แต่ความจริงเนี่ยเจ้าของคาเฟ่แมวคนนี้เพาะเอง
ซึ่งจริงดูแล้วไม่น่าจะถูกกฎหมายเลยนะคะ
ทีนี้หลายคนก็เห็นแบบนี้แล้วสงสารน้องแมวอะ
ชื่อว่าธาตุแมวหลายคนบอกว่าอาสาอยากจะขอรับน้องแมวเหล่านี้ไปดูแล
ก็ต้องบอกว่ารอก่อนนะต้องอยู่ให้ถึงเรื่องของการดำเนินการส่งแมวคืน
กับเจ้าของที่แท้จริงก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
แมวฝั่งที่อยู่ในโรงแรมเป็นแมวที่เจ้าของเขาเอามาฝากเลี้ยงไว้ครับ

แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างเคลื่อนย้ายแมวแล้วก็สิ่งของออกจากร้าน
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยคนที่โดนจับไปสัตวแพทย์เนี่ยมาเช่าเปิดเป็นร้าน
ตอนนี้เขาโดนจับไปแล้วเจ้าของที่ที่ให้เช่าเขาบอกเขารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น

อ่าต่อให้ไม่ได้เลี้ยงแมวไม่ได้รักแมวก็สงสารนะ